เทรนด์อาชีพที่ตลาดต้องการกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าจ๊อปไทยเขามีการสรุปภาพรวมความต้องการของแรงงานทั่วประเทศไทย
ช่วงไตรมาสที่ หนึ่ง ประจำปีนี้
ปรากฏว่า ห้า กลุ่มธุรกิจเนี่ยที่มีความต้องการแรงงานมากที่สุด

อันดับหนึ่งคือธุรกิจอาหาร
ต้องการเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน อัตราต่อเดือน
รองลงมาก็คือธุรกิจยานพาหนะและชิ้นส่วนยานยนต์

แล้วก็ตามมาด้วยธุรกิจบริการค้าปลีกแล้วก็ก่อสร้างนะคะ
ส่วนงานที่เปิดรับสมัครมากที่สุดก็คืองานขายค่ะ
เฉลี่ย สามหมื่นหกพันหกร้อย อัตราต่อเดือน
รองลงมาเนี่ยนะคะก็คือช่างเทคนิคเฉลี่ย สองหมื่นสองร้อย อัตราต่อเดือน
และอันดับสามก็คืองานควบคุมคุณภาพ
ขณะที่งานที่มีความต้องการแรงงานเติบโตมากที่สุด

อันดับแรกก็คือโยธาก่อสร้าง
เติบโตเฉลี่ยดูสิคะ สิบเอ็ดจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามด้วยช่างเทคนิค

อัตราความต้องการแรงงานเติบโตมากที่สุด

มันมาจากการลงทุนในโครงการ
โครงสร้างพิเศษด้านคมนาคมแล้วก็การก่อสร้างอาคารต่าง
ก็เลยทำให้ผู้ประกอบการภาคการผลิต

มารองรับการผลิตที่มันขยายตัวมากขึ้น

มีความต้องการสูงขึ้นตามไปด้วย

ที่เขามีทักษะพวกเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ต่าง

รวมถึงในภาคเอกชนก็มีความต้องการแรงงาน
ที่มีทักษะด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เพิ่มขึ้น